มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทย

ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
พร้อมกับเชื่อค่ะว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะสามารถหาคนที่เหมาะสมได้
นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

เชื่อมั่นในตัวนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

จะสามารถเลือกคนที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่ได้
สมาคมฟุตบอล ของประเทศไทยเนี่ย
หลังจากท่านสมยศเข้ามาแล้วเนี่ย
การทำงานทุกอย่างเป็นระบบมากขึ้น
แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวนายกคนเดียว

โค้ชที่สมาคมฟุตบอลตัดสินใจจะเอามาเนี่ย
แล้วก็ประสิทธิภาพของผู้เล่นไทย

อันนี้ผมเชื่อมั่นของผมอย่างนี้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราเซตระบบใหม่ตั้งแต่รุ่นเด็กมานะครับ
มีบริษัทเข้ามาดูแลมาบริหารจัดการทีมชาติตั้งแต่ชุดเล็กขึ้นไปเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีทีมสตาฟโค้ชจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย ผมว่าเราจะได้เรียนรู้โมเดิร์นฟุตบอล
ฟุตบอลมันก็เหมือนเชฟอะครับ นะครับมี วัตถุดิบหมดแล้ว
เหลืออย่างเดียวก็คือว่าความสามารถในการปรุง ปรุงยังไงจะดีจะอร่อยที่สุด
เราเราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเข้ามาทำฟุตบอลใหม่ๆเนี่ย
เวลา warm up เวลาซ้อมอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้หรอก นะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อย นะครับ
วินัย รวมไปจนถึงเด็ก ผู้เล่นเองมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
มีวินัยมากขึ้น
ผมเชื่อมั่นครับว่า ในอีกสี่ปีข้างหน้า
เราจะไม่เป็นหมูในรอบ สิบสอง ทีมหรอก
ส่วนมิโลยานรายวักนะคะโค้ชชาวเซอร์เบียที่มีข่าวกับทีมชาติเกาหลีใต้
รวมถึงได้ส่งโปรไฟล์เข้ามาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณาการคุมทีมชาติไทย
ซึ่งจากการที่เกาหลีใต้ยังคงไว้ใจอูลี่สติลิเก้ต่อไป
แม้ว่าผลงานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายล่าสุด
จะแพ้ให้กับอิราณแล้วก็จีนก็ตาม
ส่งผลให้มีความเป็นไปได้นะคะที่รายวักวัยหกสิบสามปี
ที่เคยคุมทีมชาติกาน่าเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพัน
และปีที่ผ่านมาก็ได้แยกทางกับแอลจีเรีย
ยังอยู่ในข่ายเป็นตัวเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยคนใหม่
แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือค่าเหนื่อยของรายวัชที่อาจจะสูงเกินกว่าที่สมาคมได้ตั้งเอาไว้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเรเน่โมเลนสตีนค่ะ
อดีตมือขวาของท่านเซิร์นอเล็กฟูกุสัน
ก็ได้เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
เพื่อหารือแล้วก็เสนอตัวเกี่ยวกับการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนใหม่ด้วย ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าใครจะเข้ามาทำหน้าที่แทนซิโก้